Si sentirà.
กลับมาพบกันกับรายการศึกสุดที่รัก
เรายังอยู่ในช่วงหวานมันฉันคือเธอ
ในช่วงนี้ก็ถึงเวลากับศึกแห่งศักดิ์ศรีของฝ่ายชายกัน
บ้างล่ะครับ กลับมาแล้วนะครับ
ศึกสุดที่รักของเรานะครับเกมนี้ที่เห็นอยู่นะ
มีชื่อว่าแรงบิดพิชิตใจนะครับ

ยาของเรานี้เวลาซักผ้ามาผ้านวมที่

มันขนาดไหนปกติเคยซักผ้า

ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยมันคืออะไร เออ ไม่มีจุดที่ใน
การยึดผ้า ยึดผ้าเป็นยังไงครับ

ไว้แล้วค่อยบิดบิดบิดบิด อ่านี่ซักผ้าจริงเออคุณแบงค์มีปัญ

ที่ยกขึ้นมาวางเนี่ยเราต้องทำ

เป็นสิบโลอะ เป็นสิบโลครับถ้า

ในรอบนี้ถึงเวลาของฝ่ายชายชอบสั่ง
ที่ต้องมาทำภารกิจแทนฝ่ายหญิงกันบ้าง
และเกมที่ฝ่ายชายต้องทำในวันนี้ก็คือเกมแรงบิดพิชิตใจ
กติกาเกมแรงบิดพิชิตใจฝ่ายชายของทั้งสองคู่ต้องบิดผ้านวมผืนยักษ์ในกะละมังซักผ้าที่เปียกน้ำให้แห้งที่สุด
ภายในเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที หรือ สาม นาที ฝ่ายชายของคู่ใดสามารถบิดผ้าให้เหลือน้ำหนักน้อยที่สุด
จะเป็นฝ่ายชนะและรับคะแนนสะสมไปสามหัวใจ
ได้เห็นกติกามารยาไปแล้วนะครับว่าแรงบิดพิชิตใจนั้นจะต้องทำอย่างไรนะครับในสามนาทีครับ
คุณทั้งสองพร้อมหรือยัง พร้อม นะฮะทั้งสองฝ่ายพร้อมนะครับ พร้อมครับ พร้อมครับ พร้อมครับ
นาทีแล้วเราจะมาชั่งกันหนึ่งรอบนะครับพร้อมเตรียมตัว
ไป เอามาแล้ว
เริ่มแล้วครับกับศึกแห่งศักดิ์ศรีของเหล่าพ่อบ้านใจกล้า
ดูท่าจะไม่มีใครยอมใครกันเลยนะเนี่ย
มาแล้วครับ เขาใส่เต็ม
ใช่แล้วครับน้ำออกมาหมดแล้วฮะ
ด้านคุณทีมก็มาเต็มครับ
อ้าวขึ้นโต๊ะไปแล้วครับทุ่มเทจริง
ริงอยากได้ครับ
คุณทีนยังใส่เต็มอยู่ครับ
คุณแบงค์ยังพยายามอยู่คุณแบงค์เริ่มหอบแล้ว
อย่ามองเขาอย่ามองเขามองเออเออเออเอาออกแม็กขาดนะ
และเราจะนับพร้อมกันนะครับสิบ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หยุด
เอาล่ะผมขอช่างของคุณแบงค์ก่อนเลย
มานี่ คุณแบงค์ครับเตรียมตัวนะครับ

ดูซิว่าน้ำหนักเท่าไหร่แบงค์วางหนึ่งสองสามวาง

กิโลสามสิบแปดครับ
คุณทีมครับของคุณมากกว่าหรือน้อยกว่า

คุณยังเต็มที่ได้หนึ่ง สอง สามวางครับ
กิโลสามสิบแปดครับผม
และในครึ่งแรกนี้ก็เป็นฝ่ายคุณทีนที่ได้น้ำหนักน้อยกว่า

คุณแบงค์ก็ต้องสู้เต็มที่แล้วล่ะครับ
เป็นไงบ้างครับแบงค์ครับ ผมหายใจไม่ทันหายใจไม่ทัน ตอนนี้ห่างกันหนึ่งกิโลนะครับ ครับ
การยังไงที่คุณจะเอากิโลนี้ออกไป ผมว่าต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ครับแต่ไม่บอก จะไม่บอกครับ คุณคิดว่าคุณจะเอา
ลงได้อีกเท่าไหร่ครับผ้าของคุณเนี่ย ผมว่าครึ่งกิโลมากสุดครับตอนนี้ครับ ครึ่งกิโลครับ คุณคิดว่าครึ่งกิโลมากสุด ทั้งคู่ครับ

คือความในใจของทีน ว่าทำไมมีอยู่ สองพัน บาทเท่านั้นต่อสัปดาห์ เขาได้ระบายอารมณ์ออกมาแล้ว เอาที่บ้านผมก็ทำอย่างนี้นะ คุณเล่นบิดผ้าข
ดแบงค์ยืนมองอะ คือผมแบบเออพี่เอาไปเลยครับ เฮ้ยถ้าอยากได้ขนาดนั้นโอเคว่ะ ตอนนี้เราจะมา
ของคุณแบงค์ก่อนว่าตะกี้จากคุณแบงค์ยืนมองดูเฉยๆเนี่ยน้ำหนักมันจะลดลงไปกี่กิโล เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่กี่กิโลครับกี่กิโล
ผลการชั่งน้ำหนักของคุณแบงก์ก็คือ สามจุดเจ็ดแปด ครับ และสิ่งที่
พวกคุณจะได้เห็นครับว่าการซักผ้าที่เรา improvise มาจากการซักที่แม่น้ำคงคาของประเทศอินเดีย ที่บ้านพี่ทิงเขาไม่มีราวตากผ้า เขาไม่มีราวค่ะเขา improvise มา
จากวัฒนธรรมต่างประเทศ เวลาตอนที่ไปเที่ยวป่ากันสองคน เสร็จเรียบร้อยภรรยาก็จะ
นั่งเปลเล่นอยู่เขาก็ไปซักผ้าที่น้ำตกแล้วเขาก็ฟาดกับหินแบบนี้ น้ำหนักของคุณ วางลงไปครับ ก็คือ ครับ และในศึกนี้เราก็ได้เห็นความในใจของคุณทีนที่แสดงออกมา
ทางการบิดผ้าไปแล้ว ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันละครับว่า

เป็นเท่าไหร่ ว้าว สองจุดเจ็ดแปด กิโลนะครับ สองจุดเจ็ดแปด นะครับ ทำให้นะครับคะแนนสะสมของหัวใจทั้งหมดที่มี
แข่งขันกันมานะครับก็คุณแบงค์กับคุณไอซ์นะครับได้ไปสองหัวใจ
ครับแต่คุณทีและคุณน้องครับรับไปทั้งหมดสี่หัวใจเข้ารอบแจ็คพอต สุดยอดสุดยอดดีใจไหม ต้องยอมใช่ไหมคุณแบงค์ ขอบคุณมากนะครับคุณแบงค์และคุณไอซ์ครับ ยอม ดีใจยอมยอมครับยอม ยอมล่ะ ค่ะ ช่วงหน้าครับ

ไม่เพราะเรามีเงินรางวัลถึงหนึ่งล้านบาทเป็นเดิมพันนะครับในศึกรักต้องอุ้มเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว ทุกๆเบรกเนี่ย

สนานก็ตามนะครับมันก็มีอะไรที่ซ่อนอยู่ในเกม
ดังนั้นอย่างเกมตั้งแต่ช่วงแรกคือมันก็จะเป็นเกมที่ทำให้เราแบบ
เออได้รู้ใจกันมากขึ้นได้ได้ได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเขาคิดอะไรอยู่ เราจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง

นี้ก็คงจะต้องไปซักผ้าอ้อมของลูกนะครับ